เมื่อผ่านวันสังขารล่องซึ่งเป็นวันแรกในประเพณีสงกรานต์ภาคเหนือไปแล้ว
วันที่สองคือวันเน่าเป็นวันพักผ่อนอยู่บ้านและเตรียมอาหารสำหรับถวายพระ
ตกเย็นจึงพากันไปขนทรายจากแม่น้ำไปกองไว้ที่วัด

ทรายที่ขนไว้นี้จะก่อพระเจดีไซน์ถวายวัดในวันรุ่งขึ้น
วันที่สามคือวันพญาวันหรือวันปีใหม่
ชาวบ้านจะจัดสำรับไปถวายพระที่วัดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว
เรียกว่าท่านขันข้าว
ตอนสายจึงมีการฟังเทศ ส่งน้ำพระแล้วจึงปล่อยนกปล่อยปลา
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน